สมุนไพรพื้นถิ่นเพื่อเป็นยานวดเพื่อสุขภาพ
ผ้าทอวิสาหกิจชุมชน อัตลักษณ์ผ้าทอกะเหรี่ยงโปบ้านสองพี่น้อง
ลูกค้าของที่นี่มีทั้งกลุ่มเยาวชน วัยรุ่น ครอบครัว และวัยเกษียณ

ขยายสาขามาที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
เพราะมีความหลากหลายทางชีวภาพและธรรมชาติในผืนป่ามรดกโลก
ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชื่นชอบธรรมชาติ สอดรับแนวคิดท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืน
เราอยากผลักดันเรื่อง การท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์
แล้วการท่องเที่ยวที่ร่วมตอบแทนสิ่งแวดล้อม

เนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศึกษา

ที่เดินทางสะดวกไม่ไกลจากกรุงเทพ
มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายปลายทางหลากหลาย
เช่น กิจกรรมส่องนก สามสิบหก สายพันธุ์

ท่องเที่ยวเชิงอาหารเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์

ในแก่งกระจานนะคะเราอยากจะให้

ได้มาทำกิจกรรมที่ ลดคาร์บอน
ก็คือเป็นกิจกรรมรักโลกนี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือชุมชน
การซื้อของใช้หรือว่าของที่ผลิตจากชุมชน
ก็เป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวที่รักโลกได้
เพราะเราได้ช่วยให้ชุมชนเขามีการกระจายรายได้จากพื้นที่
แล้วก็ไม่ต้องย้ายไปที่อื่น
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการบัตรเครดิต
ที่ให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจอย่างยั่งยืน

ได้ทำการตลาดรองรับพฤติกรรมการท่องเที่ยวของลูกค้า
หันมาสนใจการท่องเที่ยวเชิงสิ่งแวดล้อม

ก็มีการท่องเที่ยวในประเทศมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นการที่เราสนับสนุน
ก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมหลายๆประเภท
ที่เรา กระตุ้นในการใช้จ่าย
หมวดท่องเที่ยวในโรงแรมในประเทศนั่นเองค่ะ
เพื่อตอกย้ำการทำธุรกิจให้เกิดความยั่งยืน

กระจายอยู่ ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ
ตอบโจทย์สมาชิกที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว
และพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ